แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah.

สองวันที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่า
ต๊อกสุภกรไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง
วันนี้สองแม่บ้านจะขอล้วงลึกเรื่องหัวใจ
เคล็ดลับในการใช้ชีวิตแบบไหน
ที่ทำให้ความรักยังคงหวานเสมอ

ผ่านไปสองวันแล้วนะคะกับพี่ต๊อกสุปกรณ์

ผ่านไปสองวันแล้วเรารู้จักกันมากขึ้น

วันที่สองเรื่องแบบว่าส่วนตัวความลับความลับเนอะ

เราจะต้องดึงความเป็นตัวตนของคุณออกมามากขึ้น
แต่ว่าพี่ต๊อกเนี่ยวันนี้คือมันจะเป็นเจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะคุณพี่

ข้อแรกเลยนะคะอันนี้เป็นเจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะ

ถ้าหากว่ากำลังพาภรรยาไปช้อปปิ้ง
แล้วเธอก็เดินเล่นวนไปวนมาในร้านเครื่องสำอางนานถึงสองชั่วโมง

พี่ต๊อกจะพาเธอออกมาจากตรงนั้นยังไง
ไปช้อปปิ้งอยู่แล้วก็เลือกอยู่นั่นน่ะสองชั่วโมงแล้ว

เฮ้ยทำไมขนาดนั้นมันรุนแรง อ๋อ

เออไปสิไปสิงั้นลดเยอะไหมอะ

แล้วก็เดินเดินเดินเดินไปถึงที่รถ ไหนอะ แต่ถ้าเป็นไอซ์คงบอกว่างั้นเธอไปดูแล้วกัน เออทำไมพี่ต๊อกรู้ล่ะคะ อะถ้างั้นถ้างั้นไปดูก่อนนะเดี๋ยวเราขอ ถ้าเป็นเราแล้วเราก็บอกว่า
ไปดู ซื้อต่อ ถ้าเป็นเราเราก็บอกว่าเอาตังค์มาก่อนเดี๋ยวจ่ายก่อนเธอเธอไปดูก่อน
คือต้องจ่ายก่อนด้วยนะ ไม่ใช่อะไร อ้าวแล้วพี่ตอง
พาไปที่รถแล้วมันแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนั้นจะพูดว่าอะไร?
เอาก็เตรียมกับยาม เตรียมกับรอปภ.
ขอบคุณมากเลยครับพี่คุยกับเขาไปเถอะเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ไปถึงรถก็อ้าวเอาไม่เป็นไรใช่ไหมฮะขอบคุณมากนะ

อะไรวะงงคือคุยกับใครอะเหมือนคุยกับลูกเทพอะ

ภรรยาจับได้ไหมถ้าอย่างนี้น่าจะจับได้นะ
ก็ ไม่น่าจะจับได้นะแต่แฟนพี่ไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไม่เคยเป็นอะเนาะ ไม่มีไม่มี
แฟนพี่เขาก็จะแนวเดียวกัน แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเรื่องจริง
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือจะกี่ชั่วโมง
เดี๋ยวจะได้ไปฟิตเนสรอ หรือไม่ก็อะไรอย่างเงี้ย
ข้อต่อไปค่ะถ้าหากว่าภรรยาไปเจอเงินที่คุณเคยแอบซ่อนไว้นานแล้ว
แต่เราเนี่ยจำไม่ได้ คุณจะบอกภรรยาว่า
โอ้โหโป๊เช๊เทวดามอบโชค
ไม่มีเงินมาฝังไว้เนี่ย เฮ้ย
เราจะเอาไงดีจะไปแลกหรือว่ามันเป็นของเรา
เอาให้ดีสิ เราต้องออกลูกนี้เลย เฮ้ย

ไม่ได้เลย มันเป็นเรื่องความจริงที่ไม่สามารถเปิดเผยได้อีกต่อไป
ก็มั่วไปเลยมั่วไปว่าเทวดามอบโชคมาให้

โอ้พวกคุณต่อไปดีกว่าต่อไปดีกว่า
ไม่รู้ข้อนี้จะไหลอีกป่ะนะอ่า

หากว่าคุณโดนภรรยาปลุกขึ้นมาทะเลาะกลางดึก
เหตุผลเพราะว่าคุณละเมอเป็นชื่อผู้หญิงคนอื่น
คุณจะทำอย่างไร เชอรี่

ปรปักกันใช่ไหม ปรปักกันอยู่ดีๆก็ ก็คงจะต้องตั้งสติ

แต่เวลาถ้าเป็นพวกพวกพวกพวกอย่างเงี้ยพี่จะไว ดูเหมือนเบอร์ดูเหมือนเบอร์ แต่พวกเนี้ยพี่จะ เดี๋ยวก่อน

ว่าแอนมาพูดอย่างนี้จริง ข้าพเจ้า

เออไม่แต่พี่ต๊อกเป็นคนที่แถได้เก่งมาก
มันเนียนหน้าตาพี่เขาดูจริงจังแล้วก็เนียนไปเรื่อย

เขาจะรู้ว่าถ้าอยู่ด้วยกันบ่อยๆ

ถ้าหากว่าคุณนัดเพื่อนจะออกไปสั่งสรรค์คืนนี้

ดันเป็นสาวที่ภรรยาของคุณไม่ชอบหน้า
และเธอห้ามไม่ให้คุณไปงานเลี้ยงด้วย

แต่มีคนนี้ที่แฟนไม่ชอบเลย

ทำไงดีเขาจ้างไปเป็นพิธีกร

ก็ต้องถ้าอยากไปให้ได้ต้องมีวิธีไป

พอจ้างไปก็ต้องขึ้นก่อนแล้วค่อยให้
แต่ว่าพี่ก็ต้องควักเนื้อ

ถ้าหากว่าคุณส่งคำโวยพรวันเกิดไปให้เพื่อนสาวที่คุณสนิทมาก
ด้วยถ้อยคำที่แบบหวานมากเลย

เป็นเบอร์ภรรยาของพี่

มันมันคือเรื่องจริงด้วยเคยแล้ว

ส่งไปว่าน่ารักนะใส่ชุดนี้ทีไรน่ารักทุกทีเลย

แล้วก็เคยเคยอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันขาดการส่งนี้มานานแล้ว
มันไปเจอเขาที่ไหนใส่ชุดไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน

ส่งไปว่าไงเราต้องถาม
แล้วเราก็จำได้ว่าเฮ้ยชุดนี้น่ารักนะ
ไปหยอดไงตอนนั้นก็คือการหยอด

ได้ อะไรแต่งตัวอะไรน่ารักอะไรอะ

ก็ชุดที่ใส่ล่าสุดตอนที่ไปงานศพไง

มารถแถไปได้เรื่อย เกลียดไอ้คำว่าไปงานศพเนี่ยแหละ

ถ้าหากว่าภรรยาเจอลิปสติกสีแดงแป๊ด

ซึ่งไม่ใช่ของภรรยาคุณแน่นอน

ก็แกมีหลายอันมันก็ต้องเป็นอาชีพอะ

อันนี้ของพี่เก่าเหลืออีกหนึ่งอะ
นะคะเขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณอยากได้ของเล่นชิ้นใหม่ที่หายากมาก
ราคาก็โหดเอาเรื่องเลยอะแล้วก็ภรรยาคุณไม่เห็นด้วยเลย
มีวิธีจะได้ของเล่นมาครอบครองได้อย่างไร

เออลดเท่าไหร่ โอ้โห
ปกติมันเป็นล้านอะ

เฮ้ย อะไรลดเยอะขนาดนั้น ซื้อดิ
เหมือนสูตรไงตอนที่ไปซื้อสูตรจำได้ไหม อ๋อ

ก็พนักงานเป็นคนโทรมาบอก

เอาบัญชีมาดูด้วย
มันสำคัญนะ

เห็นมั้ยมันจะมีอะไรกันตกที่ตกที่ตก

แต่จริงแล้วมันต้องไม่ได้มันต้อง เนียนต้อง มันต้องเนียนเลย
เยี่ยมเอ้าเขาลดราคาทำไมอะ

ฮะฮะฮะ

แล้วก็เรียบร้อยน่ะ

สลิปมาเก็บตั้งล้านหนึ่งอะ เฮ้ย

เห็นไหม จริง นี่ก็คือเจ็ดสถานการณ์สมมุติกับผู้ชายในฝันของเราในวันนี้นะคะแต่
ช่วงหน้าเรายังอยู่กับพี่ต๊อกอยู่อีก
แต่อันนี้จะคุยเรื่องแบบว่า
ลึกความรักของพี่เขาที่มันคบกันมายาวนาน